รุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มามาปลาระเบิดปิงปองใส่บ้านคู่อริ
ดังสนั่นหวั่นไหวเนี่ยชาวบ้านเขามาฟ้องเลยนะอืม
ฟ้องกับนักข่าวไทยรัฐเลยบอกว่าจะไม่ยอมแล้ว
เพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกมันครั้งที่สามแล้ว
นี่มากันหมดนี่จริงจริงเหรอเนี่ย มากันหมดนี่จริงจริงโอ้โห
อยากจะบอกว่า ข่าวนี้คุณวรพรร้องโอ้โหไม่หยุดนะ
เยอะจริงๆ ทั้งคนทั้ง ระเบิด คือขนาดนี้เลยอะอืม
มาสามครั้งแล้วคุณวรพร เป็นผมบ้านอยู่แถวนี้โอ้โห
ตายตาย กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่วัยรุ่นหกสิบคนได้ครับ ค่ะ
สวมหมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
แล้วก็มาจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งปลาระเบิดปิงปองปลาใส่ปลาใส่ปลาใส่
บ้านของคู่อริครับ นับไม่ถ้วนอะระเบิดปิงปอง
ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบไปด้วยสิครับปลาเสร็จปั๊บผู้นี้ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุครับเป็นชุมชนในซอย
ธรรมสุธียี่สิบสามที่บางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีฮะ
ที่เกิดเหตุพบชิ้นส่วนของระเบิดปิงปองตกอยู่บนพื้นถนนด้วย
จากการตรวจสอบพบอีกว่าประตูรั้วหน้าบ้านกระจกเอยของชาวบ้าน
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยได้รับความเสียหายนี่ซากระเบิดปิงปอง
อืม จากการสอบถามนางสาวอิงเป็นนามสมมุติก็แล้วกันนะ
ชาวบ้านในที่เกิดเหตุเล่าบอกว่าโอ้โหตีหนึ่งได้พี่นักข่าวตีหนึ่งได้
หลับสนิทเลยจู่ๆปุ้งปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้ง
มอเตอร์ไซค์กันเข้ามาเป็นสิบคัน นะครับ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งติดต่อกัน นะครับ
ตอนนั้นโอ้โหไม่กล้าหรอกจ้ะไม่กล้าออกมาดูหรอกจ้ะ
เพราะกลัวว่าจะถูกลุกหลงเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
แต่เป็นครั้งที่สามแล้วครับครั้งแรกเราเมื่อไหร่
ครั้งแรกต้นต้นปีเลยมกราคมตอนนั้นบ้านเธอเนี่ย
ถูกทุบหม้อแปลงด้วยนะสุดท้ายก็จับมือใครโดนไม่ได้
ครั้งที่สองอะถัดมามีนาคมครับบ้านก็ถูกคนร้ายปาระเบิดปิงปองใส่

แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ครอบครัวเธอกับคนในซอยจะอยู่ไม่ไหวแล้ว
ถ้ารอบแรกก็คือหม้อไฟนี่โดนตีแตกไปแล้วรอบหนึ่ง
คือมาแล้วก็ละลานตีไปทั่วกระถังตรงไหนไม้อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่มีคู่กรณีเราก็ไปแจ้งทางไฟฟ้า

เพราะว่าไม่มีคู่กรณีเราจะต้องเสียตังค์เองไง

แต่เมื่อคืนนี้คือว่าเป็นเหตุการณ์หนักสุดไหม อืม หนักสุด